คือคือในวันที่คลอดมันค่อนข้างชุลมุนนิดนึงอะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่ๆก็ปวดท้องหรือว่ายังไงคะ เอ่อ ไม่ได้ปวด
ไม่ได้ปวดเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนของนุชเป็นรกเกาะต่ำเนาะ
แล้วก็เหมือนมีภาวะตกเลือดก่อนกำหนด
ค่ะก็เลยต้องผ่าเลย
ทันที ก่อนกำหนดกี่วันกี่สัปดาห์
จริงกะจะคลอดวันที่เก้า
ซึ่งวันที่เก้าจริงๆก็ก่อนกำหนดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ จ อาทิตย์หนึ่ง

ซึ่งเป็นวันที่เรากาล่าละครเวทีพอดี
แต่ก็ไม่เกี่ยวกันก็คือคือด้วยสภาวะโลกเกาะต่ำ
ทำให้เราต้องต้องผ่าก่อนอยู่แล้ว ใช่

แบบ ร้องไห้ ใช่กลัวหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้
คือถ้าสมมุติว่าเลือดมันไหลเยอะ

ก็อาจจะแบบเหมือนทำให้ต้องเสียมดลูกไปอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเพราะว่าเลือดแม่กับลูกก็คือแชร์กันเนาะ
เพราะถ้าแม่ไหลออกเยอะก็คือลูกก็เสี่ยงต่อการแท้งด้วย

ถ้าเขาไม่สามารถห้ามเลือดให้แม่ได้

แล้วก็คือ่ เราก็มี information ทั้งหมดนี้ใช

เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบกังวลนิดนึงฮะ
แล้วก็ ตัวนุชเองก็คือใช่

ก็จับมือจนเขา ดมยาปุ๊บนะฮะ
จากนั้นก็ความ วุ่นวายสำหรับผมก็เกิดขึ้นแล้ว ฮะฮะ ก็ คือคือ นอกนั้นอยู่ที่พี่ตู่ยังไงคะตอนนั้นอยู่ ใน ห้องตล

พอนุชหลับเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ผมออกก่อน

อุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีในห้องนั้นตอนนั้นนะนะ
เพราะว่ามันมีอาการเสี่ยงเยอะแล้วก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ผมกลับเข้ามาอีกทีคือเขากำลังเอาลูกออกมาจากจากท้องคุณแม่
แล้วก็แบบผ่านหน้าผมมาลูกก็แบบยังเป็นแบบยังเหมือนแบบมี
ยังไม่เต็มที่เลยอะฮะ คือ คือภาพที่เราจินตนาการคือเราก็อุ้มแล้วเราแบบว่าเรา อยู่อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งอะฮะแต่นี่คือเขา อุ้มอย่างเงี้ยฮะเหมือนจับปลาได้แล้วก็อ้านี่ครับ คล้ายๆมันเป็น moment นั้นมากกว่า ฮะ ฮะ แต่ว่า ตอนตอนผ่า เลยไหมคะเพราะว่า เพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณหมอว่าก็น่าจะอันตรายแต่พอได้เห็นหน้าน้องคือทุกอย่างมัน เรา

จับไปสัมผัส เห็นแล้ว ต้องรักษาตัวเองไงบ้างคะต้องดูแลตัวเองไงบ้างเอ่ย

ตอนนี้ก็พยายามปั๊มนมให้ลูกได้กินเรื่อย

แล้วก็พยายามเดินเยอะๆ จะได้แผลหายเร็ว

ตอนแรกเขาหายใจประมาณร้อยครั้งต่อ ต่อนาที หายใจ
ความหมายภาษาอังกฤษนะครับเริ่มเป็นเป็นชื่อภาษาอังกฤษก่อน
คน ที่แบบสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยครับสดใส

แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสก็คือคุณแม่เขาชอบแล้วเขาก็
แต่จริงๆคือที่ที่ search ดูค่ะ
วันที่เก้ามันจะแบบเพอร์เฟคที่สุด
คุณหมอได้บอกวันที่เราจะได้อุ้มน้องจริงๆไหมคะ

มันยังกำหนดวันไม่ได้ ต้องดูอาการเป็นวัน
แต่เราก็ได้ไปหาเนาะ มากค่ะ

อุ้ม มีน้ำตาไหลคิดถึงไหมครับ ก็มีแบบ
ซึมแต่ว่าไม่ได้แบบว่า โพกออกมาอะไรขนาดนั้น
เขาดู happy ดี อะครับคือมัน คิดถึง
มันดูเหมือนน่ากลัวนะมีหลอดนู่นนี่นั่นแต่คุณหมอเขาก็น่ารัก
คุณหมอก็อธิบายตลอดว่าเออหลอดนี้มันไม่เจ็บนะมันมาแตะแค่นี้มันนู่นนี่นั่น
แล้วเราก็คือ ค่อนข้าง คลายกังวลไปได้เยอะอะครับ หมอก็พูด ใช่
แล้วก็เขาดูสบายอะฮะเขาไม่ได้ดูแบบทรมานอะไร
เขาก็หลับเขาก็กิน เริ่มให้ให้นมแม่แต่ก็ให้ทางสายนะครับ ใช่
แต่เขาก็กินได้ดีย่อยดี เอ่อ แข็งแรงอะครับ อื ม
ก็เลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้วเราอยากเห็นเมื่อไหร่เราก็นุชเขาเดินคล่องแล้วเขาก็เดินไปดูได้ตลอด
ใช่ค่ะ หมอบอกว่าก็ดีอาการดีขึ้นเรื่อยๆใช่ ครับ
ก็อยากแล้วอยากโชว์รูปด้วยครับอยากให้เพราะมีคนถามเยอะครับ
เยอะมาก ตอนนี้ ใช่ครับแต่ว่าคือ
มันดูแบบ มันไม่ได้ไม่ได้เป็นภาพแรกที่เราอยากจะแชร์ครับ

ให้แชร์แบบเออเห็นเขาแบบไม่มีสายไม่มีอะไรแล้วเราอุ้มน่ารักน่ารัก
ผมว่าไม่ล่ะครับมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ด้วยอาการที่เป็นแล้วก็แค่เขาออกมาแข็งแรง
แล้วคุณแม่ปลอดภัยแค่นี้มันก็มันก็มากเกินที่จะขอแล้วอะครับ

เติมเต็มยังไงหรอ ก็ มัน
มีหน้าที่อะไรตามมามากมาย ครับ

เราก็ยังสบายอยู่นะอยู่โรงพยาบาล

มีผัดตั้งเวรกันยังไงไหมคะเวรกลางวันเวรกลางคืน แต่คุณพ่อทำงานหนัก ใช่

ดูแลเท่าที่ทำได้
คือตอนนี้เราเราซ้อมละครเวทีด้วยครับ
เราก็จะรีบกลับมาบ้านก็รีบมาช่วยเขา
เวลาอยู่บ้านเราก็ทำให้เขาสบายที่สุด

แล้วก็มีคุณแม่เราคุณแม่นุชด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ

ที่บ้านว่าไงคะเป็นห่วงไหมเอ่ยที่บ้านเราทั้งสองบ้าน ก็

ฮะ ใช่ ใช่ ก็รอดูหลาน เพื่อนๆล่ะคะ

ครับ ครับเรามีของขวัญให้ลูกแล้วหรือยังคะ

ของเรา

ส่วนใหญ่ก็พวกแบบของใช้ของเขาอะไรอย่างนี้มากกว่า

อย่างนี้เวลาเล่นละครเวทีคุณพ่อไม่กังวลเหรอคะลูกเออใครจะดูให้ เออก็ไม่ค่อย

ตอนที่ตอนที่เขาท้องท้องอยู่ครับ
แต่ตอนนี้คืออยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็โอเค

เออวางเอาไว้วันที่สิบสี่อะค่ะแต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง ใช่อย่างการคลอดครั้งนี้มันจะไม่มีผลกับถ้าจะมีน้องครั้งต่อไป อ๋อ
ไม่มีแล้วค่ะ เมื่อกี้ถามหมอแหละ

ว่าเลี้ยงคนนี้แล้วเราแบบเหนื่อยแค่ไหน
แล้วก็ถ้านุชพร้อมก็คือคือก็มีได้ครับ

คือถ้าอีกคนคงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงคงถ้ามีอยากจะ

คุยพี่ตู่ว่าเอองั้นทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเลือกเพศไปเลย

พ่อก็ก็ดีใจครับ
ขอบคุณนะครับที่ที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยว
ถ้าถ้าน้องแบบ ออกจาก ตู้อบอะไรเรียบร้อย พร้อมแล้วเนาะ

นะครับ ไปดูได้ ครับ

ขอบคุณครับ ครับ พี่ตู่เขาก็ เป็นแนนนี่ค่ะ แนนนี่นุชนะ สุดยอดเลย เร็วด้วยนะครับ กล้องวิดีโอด้วยครับ ขอด้วยนะคุณผู้ชม

ครับ กล้องน้องนะคะหนึ่งสองสาม
พี่ด้วยนะท่านนี้ด้วยครับ ทางนี้ดีนะ